เรื่องหนึ่งที่จะเอาให้ดูเนี่ยเป็น เด็กผู้เสียหาย
น้องเขาเรียนอยู่ปหกเองค่ะผู้หญิงนะ
เขาโดนผู้ชายคนนึงมากอดจูบรูปคลำอยู่ในรถนะคะ
แล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าผู้ชายคนนี้
คล้ายกับนายกอบตคนหนึ่งของจังหวัดพังงาหรือเปล่า
เนี่ยคุณผู้ชม เออมันเกิดอะไรขึ้น
นี่กับเด็กปหกนะคะสิบสองปีเท่านั้นเอง
แล้วตัวน้องเนี่ยเขาแอบถ่ายคลิปนี้ได้
ผู้ชายคนนี้ลักษณะก็คือผมบางอะค่ะ
แล้วก็กำลังกระทำอนาจารย์เด็กอยู่

แต่ฝ่ายชายก็ไม่หยุดเลยค่ะอันนี้คือเหตุการณ์เกิดภายในรถ
คนก็ไปตั้งข้อสังเกตเราต้องเบลอภาพไว้ก่อนนะคุณผู้ชม
แต่ดิฉันได้ดูคลิปเต็มคนก็ไปตั้งข้อสังเกตว่า
ผู้ชายคนนี้หน้าคล้ายกับนายกอบตแห่งหนึ่ง
เขตอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
แล้วคลิปนี้มันก็แชร์กันไปเป็นวงกว้างเลยค่ะ
ก็สร้างความไม่พอใจแหละใครเห็นคลิปนี้
แล้วก็บอกว่าเอาทำแบบนี้กับเด็กได้ยังไง
แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่เอาผิดกับผู้ชายในคลิป
ทีนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วนะคะ
รู้ว่าเด็กที่ตกเป็นผู้เสียหายอายุสิบสองปีเรียนอยู่ชั้นปหก
ส่วนพ่อกับแม่ของน้องก็แยกทางกัน
ทุกวันนี้น้องอยู่กับยายแล้วก็มีพี่สาว
ซึ่งน้องถูกกระทำอนาจารย์จริงค่ะ
โดยผู้ชายคนนี้ในคลิปเนี่ยนะเขาอ้าง
ว่าที่เขาทำแบบนี้เป็นการรักษาอาการป่วยของตัวเขาเอง

ว่าถ้าเกิดว่ามีอาการแบบนี้เป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบค่ะ
ต้องไปกอดจูบรูปคลำเด็กหญิงวัยรุ่น
มันจะทำให้แบบกระชุ่มกระชวยเลือดสูบฉีด

ทีนี้เด็กหญิงที่เสียหายเนี่ยนะคะก็เปิดเผยบอกว่า

เขาก็จะขับรถเก๋งสีบรอนมามารับหนู
แล้วก็พาหนูไปตามที่เปลี่ยว
พาไปลวนลามกอดจูบรูปคลำหอมแก้มจับมือจับหน้าอก

แต่หนูไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะเพราะว่าหนูไม่ยอม
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้เขาจะให้เงินหนูเอาไว้ใช้
ตอนที่มันเกิดเรื่องหนูก็เลยไปปรึกษาพี่สาวของหนู

แล้วก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าพี่สาวก็เคยโดนแบบนี้เหมือนกันมาก่อนนะคะ
แล้วล่าสุดเนี่ยเธอก็เลยตัดสินใจถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วเหมือนกับตัวน้องวัยสิบสองเนี่ยน้องก็เครียดไงคุณผู้ชม
ไม่รู้จะหันหน้าไปปรึกษาใครพ่อพ่อแม่ก็แยกทางกัน
ก็เลยส่งคลิปนี้จะไปปรึกษาเพื่อนอยากจะระบายความเครียด
เพราะว่าเอาจริงใจน้องไม่อยากโดนกระทำแบบนี้แล้ว
แต่อีกใจหนึ่งน้องก็บอกว่าก็กลัวจะไม่มีเงินมาใช้จ่าย
ทีนี้พอส่งไปปรึกษาเพื่อนอีท่าไหนก็ไม่รู้ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นการส่งคลิปต่อกันไป
กระจายเป็นวงกว้างแล้วก็ลงในโลกโซเชียลมีเดีย

หลังจากนี้เจ้าหน้าที่คงต้องไปตรวจสอบนะคะ